ม ส่วนข่าวนี้ก็โหดค่ะก็โหดกันต่อเนื่องนะ
อันนี้เป็นเพื่อนรักกันเพื่อนบุกไปยิงเพื่อน
ซึ่งเพื่อนคนที่ถูกยิงเนี่ยป่วยนอนติดเตียงขยับไม่ได้นะ
อ้าว ยังไปยิงเขาจนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สุดท้ายตำรวจจับตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
คนที่ก่อเหตุก็รับสารภาพว่ายิงเพื่อนจริง
สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันค่ะ
คือเมื่อคืนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะคะ
ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
คนเจ็บก็คือนายสถาพรอายุสี่สิบปีถูกยิงไปนัดหนึ่ง
กระสุนเข้าที่แก้มซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะคะชั้นล่างเปิดเข้าไป
เป็นที่นอนของคนเจ็บอะค่ะ ก็มีหมอนข้างมีที่นอนชุ่มไปด้วยเลือด
คือนายสถาพรเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ขยับตัวไม่ค่อยจะได้คุณผู้ชมคือเป็นวรรณโรค
สามเดือนกว่าแล้วคือนอนอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยที่นอนของเขา
คนก่อเหตุคือเพื่อนรักเขาค่ะ นายสราวุธหมั่นเพียรสุขอายุสามสิบแปด
เป็นเพื่อนรักกันเคยส่งข้าวส่งน้ำให้นายสถาพรที่นอนติดเตียงอะ
ประจำเลย นี่นะคะแต่กลายเป็นว่ามายิงเพื่อน
คุณผู้ชมคิดดูยิงเสร็จแล้วก็หนีไป แต่วันนี้มีความคืบหน้า
คือทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายสถาพรคนเจ็บนะคะที่เกิดเหตุอยู่ชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ
ครอบครัวของคนเจ็บก็เก็บถี่นงถี่นอนที่เปื้อนเลือดทำความสะอาดพื้นเรียบร้อยแล้ว
ก็เหลือแค่ของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยเหลือแค่ยาของคนเจ็บ
นายวรายุทธ์อายุสามสิบเจ็ดปีน้องชายคนเจ็บบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนี้อาการของนายสถาพรเนี่ยยังสาหัสนะคุณผู้ชม
ยังอยู่ห้องไอซียูต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเลย ครับ
ต้องผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกอะค่ะบ่ายโมงวันนี้
หัวกระสุนมันไปฝังอยู่ในโหนกแก้มด้านซ้าย ตามตัวไม่มีบาดแผลถูกยิงจุดอื่นนะคะ
ไม่มีร่องรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายด้วยมีแค่กระสุนนัดเนี้ยนัดเดียว
ฝังอยู่ที่โหนกแก้มซ้าย น้องชายคนเจ็บบอกว่า
ปกติเนี่ยนะก็จ้างพยาบาลมาคนนึงคอยดูแลพี่ชาย
ส่งข้าวส่งน้ำเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยทุกวัน เมื่อวานพยาบาลกลับไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็เกิดเหตุอะค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคุยกับพี่ชายตอนยังมีสติอยู่เนี่ยนะ
ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุพี่ชายนั่งกินข้าวเย็นอยู่นายสารวุฒิผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนรักกันนี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ถือปืนมาเลยนะคะ ครับ
ตามภาพแบบนี้เลยทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูถือปืนเดินเข้ามา
ตรงไปหานายสถาพรเลย แล้วเอาปืนจ่อยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
คือใช้คำว่าเจาะยิงเลยนะแต่ว่านาทีนั้นน่ะ
นายสถาพรเขาก็พยายามหลบกระสุนมันเลยพลาดไปโดนโหนกแก้มซ้าย
ผู้ก่อเหตุยิงเสร็จนัดหนึ่งวิ่งออกไปเลยค่ะ
วิ่งออกจากบ้านไปเลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนไงฮะแล้วก็ได้ยินเสียงร้อง
ก็เลยรีบไปดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ตำรวจบอกว่ามันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะก็ไปตรวจสอบดูนะคะ
ก็ไปดูรูปภัณฑ์ของคนร้ายเนี่ยเนี่ยกล้องวงจรปิดภาพนี้
อันนี้คือหลักฐานสำคัญนะคะจากเพื่อนบ้าน
อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของคนร้ายขี่เข้ามาในซอยอะค่ะ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือสิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
จอดที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุเห็นไหมคะขี่ผ่านไปแบบนี้
แล้วก็มุ่งหน้าออกไปขี่ผ่านไปออกจากหน้าบ้านมุ่งหน้าไปที่ปากซอย
หลังก่อเหตุก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ก่อเหตุสามนาทีเองนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็หนีไปเนี่ยสองสามนาทีไปก่อเหตุยิงเขา
นายวรายุทธ์น้องชายบอกว่ามันสะเทือนใจค่ะ เพราะทั้งคู่เนี่ย
ทั้งคนเจ็บทั้งคนก่อเหตุเขาเป็นเพื่อนรักกันจริงจริง ผู้ก่อเหตุ
มาคอยเยี่ยมนะตลอดเลยซื้อข่าวซื้อน้ำซื้อขนม
บางทีก็ให้เงินด้วยครั้งละห้าร้อยบ้างอะไรบ้าง
อยากถามคนยิงอะ ว่าทำไปทำไมกล้ายิงเพื่อนรักที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ลงคอขนาดนี้เลยเหรอสำหรับนิสัยใจคอของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
น้องชายก็เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยพี่ชายผมก็ เสียงดังโผงผาง
พูดจาหยาบแหละแต่ไม่เคยหาเรื่องใครไม่เคยทำร้ายใครนะ
ผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่า เอาพระสมเด็จไปให้พี่ชายดู แต่พี่ชายเขาว่าไม่คืนก็เลยโมโหเลยมายิงอันนี้ผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
น้องชายก็เลยบอกว่า ไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ
ไม่เคยเห็นพระเครื่องด้วยไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุมาทวงพระเครื่องจากพี่ชายด้วย
ครับเรื่องเนี้ยไม่รู้จริงจริงแต่ผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
ยิงเขาทำไมว่าเขาก็พิการอยู่แล้ว เพื่อนกันด้วยทำเขาทำไม ไม่ได้ทราบเหมือนกันว่าเขาเขานี้เออมีปัญหาอะไรกัน ผมก็ไม่
รู้เหมือนกันครับ คือเขาไม่เคยมีปัญหากัน แล้วตัวของคนก่อเหตุเองเคยมาทำร้ายร่างกายเคยมาด่าเคยมาชี้หน้าด่าเคยมาทักทวงพระอะไรอย่างเงี้ยเคยมีไหม ใช่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ให้กินมาให้ตังค์ใช้ด้วยครับ

ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านนะคะเขาก็เล่าถึงนาทีที่เกิดเหตุ
เพื่อนบ้านคนนี้บ้านอยู่ติดกับบ้านที่เกิดเหตุเลย
บอกว่าเมื่อวานตอนหกโมงครึ่ง
นอนอยู่ในบ้านนะคะได้ยินเสียงดังลั่นเลยครั้งหนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าประตูเหล็กที่เป็นประตูรั้วค่ะล้ม

เพราะว่ามันไม่มีเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วก็ในซอยที่เกิดเหตุมันก็เป็นซอยตัน
ไม่คิดจริงว่าเป็นเสียงปืนแต่ได้ยินเสียงดังครั้งหนึ่ง

พอเสียงมันเงียบไปเขาก็ออกมาดูหน้าบ้าน
เห็นรถจักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุขี่หนีไปนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนเจ็บตะโกนขอความช่วยเหลือ
ตะโกนออกมาว่าโดนยิงโดนยิงโอ้โห
เพื่อนบ้านก็ชะโงกหน้าเข้าไปดู
คนเจ็บก็รีบตะโกนออกมาบอกว่ากูโดนยิง

แต่เขายังมีสตินะคนเจ็บสามารถพูดตอบโต้ได้

ทำไมถึงคนก่อเหตุโหดแบบนี้

แล้วเป็นเพื่อนรักกันด้วยเนี่ยนะมายิงกันขนาดนี้ ลองบอกให้ช่วยด้วยบอกโดนยิง เขาอดครวญเขาแบบเจ็บปวดไหมคะตอนนั้น ไม่ไม่เขาไม่เจ็บไม่ปวดอะเขาเรียกบอกโดนยิงโดนยิง พูดได้เขาพูดได้ครับตั้งสติได้ดีมาก แต่เขายังพูดได้
ไม่น่าจะไปทำเพราะว่าเขาก็รู้จักกัน เขารู้จักกันแล้วคนเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่น่าจะที่จะไปทำ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายผู้ต้องหาคือนายสราวุธเนี่ยตำรวจ ตามไปควบคุมตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ร้านขายของฝากในจังหวัดนครปฐมนี่แหละนะฮะเป็นร้านขายหมูแผ่นนะครับอยู่แถวหน้าร้านพอดี
วุฒิเขาเป็นลูกเจ้าของร้านนะครับ เจ้าหน้าที่เจอตัวนายสลาวุธทีแรกนายสลาวุธเนี่ยแสดงท่าทางมีพิรุธก่อนนะครับตำรวจก็เลยเนี่ยฮะเข้าไปรวบตัวได้พอดีนะครับยึดของกลางได้

ลำกล้องยาวสามนิ้วหนึ่งกระบอก
มีกระสุนยี่สิบสามนัดนะครับ

ยิงนายสถาพรนี่นะฮะ

ตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงเสพยาเสพติด ถูกจับได้แล้วนะครับ
เราได้คุยกับภรรยาของนายสลาวุฒิผู้ต้องหานะครับ
ภรรยาเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุหลังกลับจากตลาด
สามีเนี่ยขี่รถไปส่งที่บ้านพัก แล้วสามีก็สะพายกระเป๋านะ
ขี่รถออกจากบ้านไปไม่บอกว่าจะไปไหนนี่ฮะ
ไปยี่สิบนาทีสามีกลับมาถึงบ้านท่าทางก็ดูปกติดีนะ
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งเมื่อวานนี้สักทุ่มสิบนาที
ตำรวจสพเมืองนครปฐมเนี่ยโทรศัพท์มานะบอกมาว่าสามีเนี่ยไปยิงคน
ก็เลยไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนครปฐมทันทีนี่
เธอบอกนะครับขณะเดียวกันนะครับภรรยาผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
ก็พยายามถามสามีนะว่าไปยิงใครมายิงทำไม
แต่สามีเงียบไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่านายสลาวุฒิสามีชอบสะสมแล้วก็เล่นพระเครื่อง
แต่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งของสามีกับคนเจ็บนะ
เพราะว่ามีการนำพระเครื่องเนี่ยไปให้หลายเดือนแล้วแล้วก็ไม่คืนกัน
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กันดีช่วยเหลือกันมาตลอด
เพราะสามีเนี่ยเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนลำบาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดครับแค้นอะไรถึงไปลงมือก่อเหตุ
ตอนที่เธอเล่าให้กับคุณชมพู่ผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ย
ภรรยาของผู้ต้องหานี่เล่าทั้งน้ำตานะครับ
เธอบอกเธอเครียดมากกังวลมากเสียใจมากนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เรื่องคดีความที่เกิดขึ้นเธอไม่มีเงินประกันตัวแน่นะ

แล้วก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวคนเจ็บด้วย
ขอโทษไปยังสังคมด้วยเกี่ยวกับเรื่องสะเทือนใจสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
สามีถึงขั้นบุกไปยิงเพื่อน ทั้งทั้งที่เพื่อนเนี่ยนอนป่วยติดเตียงคาบ้านอยู่

เตียงด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกัน ก็ต้องขอโทษด้วยกับครอบครัวทางผู้เสียหายนะคะ เพราะว่า ตัวหนูเองหนูก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้แบบว่าไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วเราก็เสียใจอะค่ะพี่ ตำรวจสอบปากคำนายสุ

นะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเสพยาไอซ์ไปก่อนนะครับก่อนจะไปก่อเหตุ
ส่วนสาเหตุเนี่ยอ้างว่ามาจากเรื่องที่คนเจ็บไม่ยอมคืนพระเครื่องให้กับเขา
ก็เลยไม่พอใจก็เลยไปยิงเขานะครับ
ตอนนี้ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับ
เรื่องของการมียาเสพติดเอาไว้ในความครอบครองแล้วก็เสพยาเสพติดด้วย นายสลาวุธนะครับ
ถูกคุมตัวไว้นะครับตอนนี้อยู่ที่สพเมืองนครปฐมนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังในช่วงเช้าประมาณเก้านาฬิกา นี่นะฮะ อ่า ค่ะ